วันนี้วันไหว้นะฮะไหว้ทั้งเทพเจ้าแล้วก็ไหว้ทั้งบรรพบรุษนะฮะ
เพื่อความเป็นสิริมงคลของตัวท่านเองรวมถึงเพื่อที่จะระลึกถึงบรรพบรุษผู้ล่วงลับไปแล้วด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็จะได้ยินการอวยพรกันการพูดสิ่งดีให้แก่กันนะคะ
เนี่ยเหมือนแบบนี้ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะคะ ทีนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศค่ะ
จะต้องไหว้ประหยัดขึ้นมาหน่อยนึงนี่ค่ะเราพาไปเริ่มต้นกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมพาไปดูกันที่อุทัยธานีกันก่อนนี่คือที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองปุงเก่ากง
อยู่หน้าตลาดสดเทศบาลเมืองอุทัยธานีนะคะก็จะได้เห็นบรรยากาศแบบนี้
ชาวไทยเชื้อสายจีนเนี่ยตื่นตั้งแต่เช้ามืดเลยค่ะนำหมูนำไก่นำผลไม้
เอาเครื่องเส้นไหว้ต่างมาสักการะบูชาเจ้าพ่อปุงเก่ากง
ซึ่งก็เป็นสารเจ้าของชาวไทยเชื้อสายจีนที่เก่าแก่ประจำจังหวัดอุทัยธานีนะคะ
เหมือนกันกับที่ศาลเจ้าแม่ทับทิม สิบสอง ซอยพระยาวิทูลที่ตำบลอุทัยใหม่
ก็จะเห็นบรรยากาศที่คนเอาเครื่องเส้นไหว้มาไหว้สารแล้วก็อธิษฐานขอพร
ร่ำรวยให้มีเงินมีทองประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้วก็สมปรารถนา
นี่เป็นบรรยากาศที่อุทัยธานีนะคะ ครับจากอุทัยธานีนะครับ
เราไปดูที่อุบลราชธานีกันบ้างนะครับบรรยากาศการไหว้เทพเจ้า
ที่สารเจ้าพุทธกงนะฮะซึ่งคนไทยเชื้อสายจีนนะครับ
ก็นำเครื่องเส้นไหว้นะครับอันนี้ที่ตราดก่อนใช่ไหม ใช่ค่ะ
ไปที่ตราดก่อนแล้วกันนะขออภัยนี่ที่ตราดนะครับ
คือสารเจ้าพ่อหลักเมืองตราดนะครับชาวไทยเชื้อสายจีนก็พากันสวมใส่เสื้อสีแดงสดใส
นำสิ่งของทหารคาวหวานมาเส้นไหว้สารเจ้าพ่อหลักเมือง
เพื่อขอพรแล้วครับเนื่องในวันเทศกาลตรุษจีน
หรือว่าใกล้จะปีใหม่ของคนจีนแล้วซึ่งศาลเจ้าพ่อหลักเมืองจังหวัดตราด
เป็นสถานที่ที่ชาวตราดให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างมากนะครับ
แล้วก็มักจะมากราบไหว้กันเป็นประจำในทุกช่วงเทศกาลเลย
รวมถึงช่วงเทศกาลตรุษจีนแบบนี้นะครับ ไปดูที่อุบลราชธานีที่ผมเกริ่นไว้หน่อยนะฮะ
ต้องไปที่ศาลเจ้าพุทธกงนะคะซึ่งก็มากันตั้งแต่ช่วงกลางดึกเลยค่ะ
คุณผู้ชมชาวไทยเชื้อสายจีนเนี่ยก็มาขอพรจากเทพเจ้าเอาเครื่องเส้นไหว้มา
สารเจ้านี่นะเขาจัดให้เข้าไปไหว้แบบทิ้งระยะห่างคือจะต้องเว้นระยะห่างด้วยนะคะ
คือทยอยเข้าไปทีละครอบครัวเพราะว่าถ้าเกิดว่าปล่อยให้เข้าไปทุกครอบครัวเนี่ย
มันก็จะเกิดความแออัดภายในแล้วคุณผู้ชมด้านนอกเขาก็ต้องคัดกรอง
แล้วก็ขอความร่วมมือด้วยบอกว่าการเผากระดาษเงินกระดาษทองเนี่ย
ขอแบบพอประมาณได้ไหมเพราะก็ต้องยอมรับนะ
เกิดจากการเผากระดาษเงินกระดาษทองนี่แหละค่ะ
ดังนั้นก็เลยต้องเป็นการขอความร่วมมือกันนะคะ ส่วนสิ่งของวันไหว้เนี่ยเท่าที่นักข่าวของเราสำรวจ
ตรวจสอบดูเนี่ยนะคะแล้วก็ได้พูดคุยกับหลายๆครอบครัวเขาก็บอกว่าก็ต้องลดลงไปตามภาวะเศรษฐกิจอะอย่างเป็ดเมื่อก่อนอะไหว้เจ้าเป็ดสามตัวตอนนี้อาจจะลดลงมาเหลือตัวหนึ่ง
แล้วเนี่ยก็เป็นการปรับตัวให้มันเข้ากับยุคโควิดแบบนี้
ที่โรงเรียนอนุบาลประชาราช
วันนี้เนี่ยนะโรงเรียนเขาจัดกิจกรรมน่ารักมากคุณผู้ชมดูสิ

ให้เด็กเนี่ยได้มาเชิดสิงโตแล้วแต่งตัวนะคุณ
ชุดจีนแบบเต็มสุดมากอะค่ะ

เป็นแป๊ะยิ้มแบบนี้ถือพัดเชิดสิงโตไปรอบโรงเรียน
นี่เป็นสีสันที่น่ารักที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
แล้วปีนี้การจัดกิจกรรมของโรงเรียนเขาก็บอกว่า

จะเอาเด็กมานั่งอยู่หน้าเสาทงใช่ไหม

แล้วเดี๋ยวคณะสิงโตนี่นี่ดู

แหมดูแป๊ะยิ้มถือพัดเนี่ยนะคะ
เชิดสิงโตให้ดูถึงที่ห้องเลย
แล้วเห็นไหมคะเนี่ยคุณครูทำอะไรคะเนี่ย
แจกอังเปล่าให้กับเด็กด้วยค่ะ
โอ้โหเป็นบรรยากาศที่น่ารักนะคะ
ที่โรงเรียนอนุบาลประชาราชพิษณุโลกนั่นเองค่ะ